ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีทารกแรกเกิดวัยเพียงแค่สิบแปดวัน
หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะน้องไอแอล
เรื่องนี้รู้เรื่องจากการที่แม่เด็กออกมาแจ้งบอกว่าลูกหายไป
น่าจะโดนลักพาตัวเพราะว่าแม่เนี่ยวางลูกเอาไว้ที่บ้าน
แล้วแม่เข้าห้องน้ำห่างจากลูกแค่ห้าเมตร
เข้าห้องน้ำสิบนาทีเองออกมาลูกหายไปแล้วนะคะ
แต่เรื่องนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่า
เพราะว่าตำรวจเขาตัดประเด็นลักพาตัวทิ้งออกไป
เขาบอกว่าจริงแล้วคนที่ทำให้น้องหายอาจจะเป็นพ่อหรือแม่เองด้วยซ้ำ
ในช่วงเวลาที่น้องหายตัวไป
ล่าสุดค่ะมีการใช้สุนัขดมกลิ่นของตำรวจนะคะ
นี่คือเจ้าเบลัสค่ะเป็นสุนัขดมกลิ่น
ก็ให้ดมถุงมือเป็นถุงมือของน้องไอแอลอะค่ะ
พอดมเสร็จปุ๊บนะเจ้าเบลัสก็วิ่งเลยวิ่งวิ่ง
วิ่งไปหลังบ้านตามถนนลูกรังเรียบคลองส่งน้ำ
ผ่านป่าอ้อยผ่านนาข้าวของชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เดินตามเจ้าเบลัสเนี่ยแหละค่ะปูพรมค้นหากัน
สุดท้ายไปสิ้นสุดที่ริมถนนลูกรังข้างบ้านข้างหมู่บ้าน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ให้เจ้าเบลัสเนี่ยดมกลิ่นถุงมือค้นหาอีกครั้ง
กลิ่นก็มาสิ้นสุดริมถนนข้างหมู่บ้านอีกเหมือนเดิม
รวมเป็นระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ปรูพรมเดินเท้าค้นหากันกว่าสามชั่วโมงก็ไม่เจอค่ะ
ไปตรวจสอบบ่อน้ำหลังบ้านที่ลึกประมาณสิบเมตรก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติเหมือนกัน
นางสาวอิสราพรผู้เป็นแม่บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกมากกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ
เพราะว่ามันสี่วันเข้าไปแล้วอยากจะขอให้คนที่เอาลูกไปเนี่ยเอาลูกมาคืนซะ
ถึงแม้ว่าจะยากจนไม่มีกินแต่ก็เลี้ยงลูกได้
บอกไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เอามาจากไหน
เพราะว่าโทรศัพท์อยู่ที่บ้านตลอดไม่เคยให้ใครยืมด้วย
ตอนนี้ก็พึ่งศัยศาสตร์แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ

หมอดูก็ทักบอกว่าน้องไอแอลยังมีชีวิตอยู่นะ
แล้วคนที่ลักพาตัวไปก็เป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ